สวัสดีครับคุณบุ๊คครับสวัสดีครับคุณน้ำแข็งครับ
ครับ ตอนนี้คำสองคำโผล่ขึ้นมาอีกแล้ว
คำหนึ่งก็คือว่าการสืบทอดอำนาจ
คำหนึ่งก็คือว่ามาตามครรลองประชาธิปไตย
ไม่ใช่เป็นการสืบทอดอำนาจ
ผมถึงบอกว่าการแสดงเหตุผลทางการเมืองเนี่ย
ไม่ควรจะเป็นลักษณะของการโต้วาที

สนุกสนานดีกว่ายกคมเหตุคมผลดีกว่า

เช่น ญัตติตั้งว่า
ผู้หญิงแข็งแรงกว่าผู้ชายอย่างเงี้ย
ใครๆก็รู้กันอยู่ว่ามันเป็นไปไม่ได้

แต่ว่าถ้าฝ่ายที่บอกว่า
ผู้หญิงแข็งแรงกว่าผู้ชาย
ยกเหตุผล มาสู้ดีๆในมุมที่
ทำให้กรรมการเห็นด้วยเนี่ย
สุดท้ายขึ้นมาเขาก็เป็นฝ่ายชนะนะครับ

แต่ในทางการเมืองเนี่ย
มันมีการ พูดจากันยกเหตุยกผลมาหักล้างกันอยู่
ตอนนี้ระหว่างคำที่หนึ่ง

รัฐบาลนี้ มาจาก
การ เลือกตั้ง
มาตามครรลองประชาธิปไตย พลเอกประยุทธ์ไม่ใช่เผด็จการ
พลเอกประยุทธ์ไม่ได้สืบทอดอำนาจ
มาจากกระบวนการประชาธิปไตย คือมีการเลือกตั้ง
แล้วพรรคที่เลือกตั้งได้มาก็มาโหวตให้เป็นนายก
ฉะนั้นถือว่ามาตามคันลอง
แต่ฝ่ายที่เรียกร้องให้แก้รัฐธรรมนูญ เขาก็บอกว่าใช่
มาตามคันลองประชาธิปไตย แต่ว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้
มันมีบทเพาะการเอาไว้ว่า ให้สว มาร่วมโหวตเลือกนายกได้ด้วย
แล้วสวมาจากไหนล่ะครับสว ถึงจะพูดไม่ได้ว่ามาจากการแต่งตั้ง
แต่กระบวนการเนี่ยก็รู้กันอยู่ว่ามาจากฝ่ายผู้มีอำนาจตั้งขึ้นมา
ฉะนั้นฝ่ายผู้มีอำนาจตั้งสว
สวก็มาเลือกพลเอกประยุทธ์ เป็นนายกรัฐมนตรี
มันก็ถือว่าเป็นการสืบทอดอำนาจอยู่ดี
ประเด็นแบบนี้มันเถียงกันไม่จบไม่สิ้นหรอกครับ
แต่ต้องอธิบายว่าที่เขาต้องการให้สวโหวตเลือกนายกเนี่ย
ในช่วงห้าปีแรก เพราะเขาต้องการให้สว.
ชุดนี้ประคับประคองความเป็นรัฐบาลให้ต่อเนื่อง
เพื่อที่จะ ให้อะไรอะการกำหนดยุทธศาสตร์ชาติต่อเนื่อง
เพื่อที่จะให้ทำแผนปฏิรูปประเทศ ด้านต่างๆต่อเนื่อง
ฉะนั้นก็ไป มีบทเฉพาะการ ไว้ให้เหมือนกับสวเนี่ย
เป็นพี่เลี้ยงรัฐบาล
ถ้าฟังอย่างนี้เนี่ยก็ก็พอจะเข้าใจได้
แต่ว่าถ้า ถ้า จะเอาเหตุผลกันจริงๆแล้วเนี่ย มันไม่ได้หรอกครับ
ของสว มีสวก็มีได้
แต่ไม่ควรจะต้อง มาเลือกนายกรัฐมนตรีร่วมกับสส
อย่างที่บอกว่าวันนี้ถนนทุกสาย มุ่งไปสู่เส้นทางนี้แล้ว
แม้กระทั่งสสพรรครัฐบาลพรรคพลังประชารัฐที่เป็นแกนหลัก

ถึงแม้จะเกรงใจสว ก็ยังอุตส่าห์เตะลูกว่า
แก้รัฐธรรมนูญให้ตั้งสสร.
ส่วนสสรจะเอายังไงกับสวให้ขึ้นอยู่กับสสร

วันนี้บนถนนการเมืองเนี่ยเราต้องสปอตไลท์จับตาไปดูที่สวครับ
ใครคิดอะไรยังไง
ใครมีท่าทียังไงต่อสถานการณ์ที่เกิดขึ้น
คำพูดของท่านจะถูกบันทึก
ว่าในท่ามกลางสถานการณ์มีความขัดแย้งทางการเมือง
สวคนนั้นแสดงท่าทียังไง
แสดงท่าทีหวงอำนาจ
แสดงท่าทีปกป้องอำนาจของตัวเอง
แสดงท่าทีอยากจะอยู่ในตำแหน่งต่อ
หรือแสดงท่าทีที่เข้าใจ
ยอมรับหลักการและเหตุผลของฝ่ายชุมนุม
อันนี้ แล้วแต่ใครจะมีวุฒิภาวะยังไง
เพราะคำพูดเหล่านี้ มันจะเป็นประวัติศาสตร์

ชอบคำพูดของวันชัยสอนสิริ
สวนี่แหละ คุณวันชัยก่อนหน้านี้ก็ถือว่า
เป็นสวสายล่อฟ้าคนหนึ่งที่ ปกป้องผู้มีอำนาจ
แล้วก็ยืนคนละฝั่งกับนักการเมืองซัดกันมาตลอด
แต่พอมาถึงจุดหนึ่ง
วันนี้ขอหยิบนำมาอีกทีหนึ่ง
ที่สววันชัยเขาบอกว่า
เวลามันไล่ล่าเราเข้ามาทุกที

ที่เราจะขัดแย้งกันเรื่องการแย่งอำนาจ
ประโยคนี้คมครับ

เป็นประชาธิปไตยที่แท้จริง

แล้วก็อีกประโยคนึง สถานการณ์การเมืองขณะนี้
ถึงคราวต้องเปลี่ยนแปลง ไม่ควรแข็งขืน
ฉะนั้นวันนี้ขอเรียกร้องให้
ข้อเรียกร้องของการแก้รัฐธรรมนูญ ได้รับการขานรับ
จากทุกพักการเมืองแล้ว
ไม่วายเว้นแม้กระทั่งพรรคพลังประชารัฐซึ่งเป็นพรรคแกนนำรัฐบาล
การขานรับ คือการเปิดฝากา
ถ้าไม่เปิดฝากา น้ำเดือดมากๆกาก็ระเบิด
การเปิดทาง ให้แก้รัฐธรรมนูญ ขานรับแบบนี้
ผมคิดว่าจะทำให้สถานการณ์
ดีขึ้น อันนี้ถือว่าเป็นการยอมรับ รู้เขารู้เรา ผู้นำ
ในอดีต ที่อยู่ในสถานการณ์ที่กำลังความขัดแย้งกันลักษณะ
แบบนี้ ผู้นำในอดีต พังไปแล้วหลายคนด้วยเหตุผลเดียว
คือฟังข้อมูลเท็จ ฟังข้อมูลจากคนรอบข้าง ฟังข้อมูล
ด้านเดียว ไม่รู้เขารู้เรา ไม่รู้ว่าสถานการณ์ที่แท้จริง
มันเกิดอะไรขึ้น ไม่รู้ว่าคนเขาคิดกันยังไง ฉะนั้นเมื่อ
ฟังความด้านเดียวฟังความข้างเดียว ก็ตัดสินใจอยู่
บนพื้นฐานของเหตุผลด้านเดียว แล้วก็พังมาแล้วไม่รู้
ตั้งกี่ราย เราจึงเชื่อว่าพลเอกประยุทธ์ ท่านก็เป็นคน
ฉลาด หลายเรื่องที่ท่านแสดงท่าทีออกมา ก็แปลว่าท่านรู้
ข้อมูลอยู่พอสมควร ฉะนั้น พระเจ้าเนี่ยเขาให้หูมาสอง
หู ต้องฟังทั้งสองหูครับ นาทีนี้มาถึงเป็นนาทีที่
ผู้นำประเทศ จะต้องตัดสินใจอย่างสำคัญ ว่า สถานการณ์
ที่กำลังจะเกิดขึ้นข้างหน้านี้ ท่านฟังยังไง ท่าน
เชื่อยังไง ท่านคิดยังไง มันเป็นผลประโยชน์ มันเป็น
จุดล่อแหลมต่อสถานการณ์การเมืองจริงๆครับนี่คือ
ขีดเส้นใต้การเมืองเที่ยงวันนี้ครับ